ฉันคือสิริมงคล
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง
อารมณ์ดีจังเลยนะครับวันนี้ ช่วงนี้ความรักมันเข้าตาค่ะ คริ คริ
แหมอิจฉาจังเลยนะครับ แต่พูดตามตรงนะครับ
โดยพื้นดวงแล้วเนี่ยคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย
ช่วงนี้นะครับดวงความรักนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการที่เอาอกเอาใจนะครับ
จากคนอื่นโดยเฉพาะแฟนคุณครับ แต่ว่าวันอื่นก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ
อย่างคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า
ครอบครัวแฟนเนี่ยจะสนับสนุนคุณเนี่ยเป็นพิเศษเลย
ไม่ว่าคุณจะทำงานเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเงินหรือขอลงทุน
หรือว่าแม้แต่ของขวัญนะครับรับรองนะครับว่าครอบครัวแฟนคุณนั้นเนี่ย
สนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ครับ แบบนี้โลกทั้งใบก็เป็นสีชมพูเลยสิ
คะหมอมีน ใช่แล้ว แต่ถ้าเป็นเงินเงินทองทองนะครับ
หมอมีนบอกได้เลยนะครับว่าต้องยกให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเพื่อนของแฟนคุณนะครับ
จะนำมาในเรื่องของตัวโชคลาภนะครับ เป็นในเรื่องของตัวการงานการเงินนะครับ
แนะนำเป็นโอกาสที่ดีให้ตัวคุณ เรียกว่าคนที่เกิดวันศุกร์นั้น happy มากๆเลยนะครับ